ผู้ชายคนหนึ่งเขาตามไปง้อขอคืนดีภรรยาหลายครั้ง

แล้วก็เอาอาวุธปืนไปกราดยิงใส่บ้านครอบครัวภรรยา
แล้วก็มีคนบาดเจ็บสุดท้ายขับรถหนี

ไปดูภาพเหตุการณ์ว่าจุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรครับ

แล้วก็ไปคว่ำแบบนี้จนมุมตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้สภาพร้อง

แล้วเขาขับรถหนีบนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดค่ะ

คนเจ็บที่ถูกตามจับกลุ่มคือนายธนโชธบำรุงญาติอายุสี่สิบสี่ปี
คือก่อนที่เขาจะหนีรถคว่ำเนี่ยนะฮะ
เขาไปยิงพี่สาวของอดีตภรรยาบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีมา
ขับรถหลบหนีเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
รถเสียหลักไปชนกับแท่งเบรีเออร์และพลิกคว่ำอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
สภาพเนี่ยเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
พูดแต่ว่าเจ็บเพราะว่าเขาก็บาดเจ็บด้วย
ในรถไปพบปืนเป็นปืนยาวขนาดจุดสองสอง
แล้วก็ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมกับกระสุนปืน
แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็มาสอบสวน
การที่จะช่วยได้คือต้องเอาเท้าตำรวจถีบกระจกรถด้านหน้า

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวาน
หลังจากที่ฝ่ายนายธนโชธบุกเข้าไปกราดยิงบ้านของอดีตภรรยาและครอบครัว

ก็ทำให้มีญาติคนหนึ่งชื่อว่านางปะโลมอายุห้าสิบเอ็ดปีนั้นบาดเจ็บ
ทีนี้ก็ต้องไปสอบสวนนางประโลมซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยา
เขาก็บอกว่านายธนโชธดื่มเหล้าหนักมาก
แล้วก็เข้ามาที่บ้านมาขอคุยกับน้องสาวแต่ไม่เจอไง
พอไม่เจอเสร็จปุ๊บปาก้อนหินใส่หน้าบ้านก่อน
แล้วก็ขับรถออกไปตามหาไปตามหาฝ่ายผู้หญิงนะฮะแต่ก็ไม่เจออีก
โมโหมากนะฮะเธอก็เลยแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวหน่อย
เมื่อตำรวจมาถึงนายธนโชธหลบหนีไปแล้วครับ
ระหว่างทางเนี่ยกำลังจะไปแจ้งความที่โรงพัก
นายธนโชธกลับมาที่บ้านอีกคราวนี้ตะโกนว่า
จะฆ่าให้ตายแม่งทั้งหมดครอบครัวนี่แหละอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะ
แล้วก็ก่อนจะใช้ปืนกราดยิงเข้าไปสิบกว่านัดครับกราดยิงเข้าไปในบ้าน
เธอก็เลยต้องก้มลงไปหาที่บังกระสุนกันลูกหลานในบ้านก็ต้องหมอบกัน
ทำให้มีคนถูกยิงบาดเจ็บหนึ่งแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ระหว่างนั้นนะครับหลังก่อเหตุเสร็จแล้วปุ๊บ
ธนาโชธโพสต์เฟซบุ๊กปั๊บเลยบอกว่านี่ฮะนี่เขาบอกว่า บอกแล้วว่าอย่ามายุ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปมอบตัวเองไม่อยากฆ่าใครอีกเข้าใจตรงกันนะ
เนี่ยครับนะตำรวจก็เลยตามจับกลุ่มได้นะฮะพอรถคว่ำเสร็จปุ๊บก็ตามไปที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชม
นะฮะธนโชธเองเขาก็ตอนแรกขับรถหนีก่อนจะไปบ้าน
ตำรวจต้องระดมกำลังไล่ล่ากันไปสุดท้ายไปจบอยู่นู่นครับ
จากฉะเชิงเซาไปถึงชนบุรีกว่าสามชั่วโมงครับ
นะฮะไล่กันเหนื่อยเลยแล้วก็รถเข้าไปคว่ำเอง
ก็ต้องนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลกันไป

เนี่ยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม

มีลูกกันสองคนแล้วก็เลิกกันไป
แต่ฝ่ายชายไปง้อขอคืนดี

แต่ก็โชคดีคนในบ้านเขาวิ่งหนีทันนะครับ
ทุกวันมาทุกวันที่ร้านมาด่ามาด่ามาด่า เราก็เฉยนิ่งอยากด่าอะไรด่าไปแล้วก็เมื่อวานมาดีแล้วก็มีวันเนี้ย ใช่แต่เขามาขู่ฆ่าทุกวันนะ มาขู่ยิงทุกวันเลย เมา

จริงมันยิงนานแล้วก็ขู่มาตั้งหลายเดือนแล้วไงนี่แหละแล้วพอมาวันนี้เหมือนฟิวว่าขาดหรือไงก็ไม่รู้ เบื้องต้น

มีพยายามฆ่ากระทำผิดพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบออาวุธปืนนะครับ